นี่ก็ยิงกันค่ะที่พัทธลุงเมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมาสวนยางพาราเพิ่งปลูกใหม่ๆเลยค่ะในอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
นายสาธิตสายหนุนอายุสามสิบหกถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดกระสุนเนี่ยมันเข้าที่บริเวณเหนือราวนมซ้ายตัดขั้วหัวใจเสียชีวิต
นี่นะคะเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ และผู้ต้องสงสัยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะนายชาญชัยอายุหกสิบหกหนีไปหลังเกิดเหตุ
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะก่อนเกิดเหตุผู้ตายเดินไปซื้อน้ำกระท่อม ของนางปราณีภรรยาของนายชันชัยวางขายอยู่หน้าบ้าน
อันนี้คือหน้าของผู้ตายนะคะ ผู้ตายกับนายชันชัยเคยทะเลาะกันมาก่อนก็เลย เถียงกันแล้วต่อยกันนายชันชัยยิงใส่เลยค่ะ โอ้โหยิงใส่เลยเขาตายอยู่ตรงนี้เลย ครับ อือหือ
ตำรวจก็เร่งหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีค่ะ
แค่ไปซื้อน้ำกระท่อมกัน เคยทะเลาะกันยิงใส่เลยโอ้ย ค่ะ โอ้ตายแล้ว อะไรจะโหดขนาดนี้